การประมูลอยู่ในรอบที่สิบเอ็ดนะครับ

เราจะทราบว่าผลการประมูลรอบที่ สิบเอ็ด จะออกมาเป็นอย่างไรครับ

แต่ว่าณตอนนี้ไม่มีใครคาดการณ์ได้ว่าการประมูลนั้นจะจบลงเร็วกว่ากำหนดหรือไม่อย่างไรนะครับ
ในส่วนตัวของผู้ประกอบการเองก็มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่

แต่ว่าบางคนใส่สีเสื้อมาบ่งบอกเรื่องของโชคลางของตัวเอง

ของพนักงาน งานนี้บอกได้คำเดียวว่าพร้อมมากและสู้ไม่ถอย

ที่มีข่าวแว่วมาว่าเปลี่ยนใจกระทันหันไม่มาขอร่วมประมูลด้วยเมื่อวานนี้เอง
แต่ที่ผู้บริหารเองก็บอกว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกันค่ะ
เปล่งเสียงสู้ด้วยท่าทีที่ฮึกเหิม
งานนี้ยังคงนำทีมโดยวิทิตลีนุพงศ์ประธานกรรมการบริษัท
นำทีมชูเก้านิ้วซึ่งเป็นสัญลักษณ์บอกว่า
งานนี้พูดได้คำเดียวว่าสู้ค่ะ

เครื่องแต่งกายวันนี้นะคะออกแนวโทนฟ้าชมพู
เพราะว่าเป็นสีมงคลจะนำโชคนำชัยมาให้ในวันนี้
สีชมพูวันนี้วันอังคารด้วยครับ สีชมพูฟ้าสีโรงเรียนผมโยธินบูรณะ

รอบแรกไม่ปรากฏเงาของสุประชัยเจียรวนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
แถมก็ยังไม่ขึ้นไปจับสลากด้วย
แต่ทั้งทีมก็สวม สูท สีดำ อ๋อ ยัง ไม่ครบใช่ไหม

ครูปฏิเสธว่าไม่มีเลิกงามยามดี

งานนี้ไม่มีสินแสมาด้วย
เหมือนอย่างการประมูลคราวที่แล้ว

เพื่อป้องกันไม่ให้การเกิดการหวนประมูล

และงานนี้เองนะคะสัมภาระจึงต้องสแกนเข้มกันเป็นพิเศษ
ต้องผ่านเครื่องตรวจจับโลหะและตรวจค้นกันอย่างละเอียดค่ะ
ส่วนถุงนอนนี่ก็มีไว้เตรียมให้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าดิฉัน
ก็เตรียมมาเองด้วยนะคะเผื่อที่จะเข้าไปนอนข้างในนั่นเอง
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยขอพักเอาแรงก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ
สื่อมวลชนหลายๆแขนงก็ไม่พลาดสำหรับการเตรียมสัมภาระเพื่อค้างคืนนะคะ
ในค่ำคืนนี้มีหลายคนประเมินแล้วว่านอนที่นี่แน่ค่ะ
พี่ก็ โหเต็มที่อะทั้งเสบียง
ทั้งเสื้อผ้าก็เอามาหมดอะค่ะทุกอย่างพร้อมแต่ได้อาบน้ำหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะคะ
องทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ งานนี้กสทชพร้อมอัดฉีดเมนูอาหาร
ทุกมื้อเป๊ะมากค่ะขอบอกเริ่มกันที่มื้อเช้าด้วยโจ๊ก
ปาท่องโก๋ร้อนๆและก็มีให้เสิร์ฟกันตลอดทั้งคืนด้วยค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน